มาดูกันก่อนเรื่องของกรณีเสียรถเบนท์ที่เมาสุรา
แล้วก็ขับรถหรูไปชนกับรองผู้กำกับการสืบสวนกองปราบจนเสียชีวิต
วันนี้ทางตำรวจสนสาราแดงคุมตัวไปขออำนาจศาลจังหวัดตลิ่งชัน
เพื่อฝากขังส่วนญาติก็เตรียมที่จะยื่นหลักทรัพย์ขอประกันตัวแล้วนะคะ
ความคืบหน้าจากกรณีนี้ค่ะอุบัติเหตุที่นายสมชายเวโรธพิพัฒน์
อายุห้าสิบเจ็ดปีซึ่งเป็นคนขับรถเบนท์
ขับไปประสานงากับรถยนต์ซูซูกิสวิปบริเวณถนนทวีวัฒนากาญจนาภิเษก
จนเป็นเหตุทำให้พันตำรวจโทจตุพรงามสุวิชากุล
รองผู้กำกับการสอบสวนกองกำกับการสองกองบังคับการปราบปรามเสียชีวิตพร้อมด้วยภรรยา
ส่วนลูกสาวอายุ สิบหก ปีตอนนี้อาการสาหัสนะคะ
ช่วงสายที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนสนศาลาแดง
นำตัวนายสมชายมาที่ศาลจังหวัดตลิ่งชัน ขออำนาจศาลฝากขังผู้ต้องหาค่ะ
ระหว่างที่เดินเข้าศาลนายสมชายสีหน้าเรียบเฉย ไม่ได้แสดงความเครียดใดๆนะคะ
แต่มีอาการเจ็บขาค่ะ นายรัตนชัยเวโรจน์พิพัฒน์พี่ชายของผู้ต้องหาบอกว่า
ไม่เห็นด้วยกับข้อหาเจตนาฆ่าหรือพยายามฆ่า เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นอุบัติเหตุ
แต่ก็เข้าใจการทำงานของตำรวจที่ต้องตั้งข้อกล่าวหาค่ะ ทางครอบครัวก็ต้องนำเสนอข้อเท็จจริงต่อศาล
เพื่อให้ศาลมีความเมตตาต่อนายสมชาย อีกทั้งครอบครัวเตรียมหลักทรัพย์ไว้เกิน ห้าแสน บาท
สำหรับยื่นขอประกันตัวต่อศาลยอมรับว่าน้องชายก็ผิดพลาด
ส่วนเรื่องการเยียวยาทำเรื่องเปลี่ยนโรงพยาบาลให้กับลูกสาวผู้เสียชีวิต
ไปรักษาที่โรงพยาบาลกรุงเทพที่มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสมอง
โดยจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดเช่นเดียวกับค่าดูแลบุตรสาวของผู้เสียชีวิตทั้งสองคน
ที่จะรับผิดชอบซึ่งจะถือว่าเด็กทั้งสองคนก็เป็นหลานของครอบครัวนับจากนี้ด้วยค่ะ
ที่ แจ้งถึงข้อหาเจตนาฆ่าตรงนี้เราเห็นด้วยไหม ไม่นะฮะไม่อยากพูดนะฮะคือพูดไปพวกคุณก็หา
ผมก็ต้องเข้าข้างความผมก็ต้องแก้ตัวอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่า ในความเป็นจริงคือรถยนต์มันก็ชนกัน มองว่าข้อหามันรุนแรงเกินไปไหมคะ เออคือ
ก็เป็นธรรมดาฮะที่ทางการทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องตั้งข้อหา
อันนี้เรื่องปกตินะครับ

ก็มีข้อมูลเข้ามานะคะว่าข้อหาพยายามฆ่าและเจตนาฆ่า
ที่พนักงานสอบสวนสนสารแดงดำเนินการกับนายสมชาย
สารได้วิเคราะห์และแนะนำให้พนักงานสอบสวนกลับไปทำสำนวนคดีเมาแล้วขับมาใหม่
เนื่องจากข้อหาเจตนาฆ่าคนตายศาลไม่สามารถรับไว้พิจารณาได้
เพราะเป็นเพียงนโยบายของรัฐบาลไม่ได้มีข้อกฎหมายรองรับนะคะ
พนักงานสอบสวนจึงนำนายสมชายกลับไปเพื่อแก้สำนวนข้อกล่าวหาอีกครั้ง
และนำตัวกลับมายังศาลจังหวัดตลิ่งชันเพื่อให้ศาลพิจารณาภายในวันนี้
ทางฝากฝั่งครอบครัวของผู้เสียชีวิตค่ะ
ก็มีรายงานว่าขณะนี้ญาติเดินทางมาทำเรื่องรับศพพันตำรวจโทจตุพร
และนางนุชนาธงามสุวิชากุลที่โรงพยาบาลสิริราชเมื่อ สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมา
ส่วนนางสาวพิชยาภางามสุวิชากุลลูกสาวของผู้เสียชีวิตตอนนี้
โดยมีบาดแผลกระโหลกศีรษะด้านหน้าที่ยุบนะคะ
และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมามีรายงานว่าศาลอนุญาตให้ประกันตัวนายสมชาย
ซึ่งหลังการประกันตัวนายสมชายรีบเดินขึ้นรถกลับทันที
ไม่ได้มีการให้ข้อมูลใดนะคะ
ด้านทนายความของนายสมชายบอกว่าญาติได้นำหลักทรัพย์เป็นโฉนดที่ดิน
ราคาประมาณห้าแสนบาทมายื่นขอประกันตัว
ซึ่งเรื่องของข้อหาเจตนาฆ่าผู้อื่นและพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ทางพนักงานสอบสวนสนศาลาแดงไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหานี้แต่อย่างใดค่ะ